เรื่องจริงผ่านจอเรื่องระทึกก็ผ่านจอเหมือนกันนะครับ

ระทึกจริงให้คุณผู้ชมไปดูจุดแรกกันก่อน

ปรากฏว่าครั้งแรกมอเตอร์ไซค์ไปบวก
ครั้งที่สองเรียกว่าพังยับเลย

อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันที่สี่แยก

อันนี้เพิ่งจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้เองครับ

บาดเจ็บโอ้ถลอกปอกเปลือกเลือดออกจมูก

ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นชายอายุ ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศ

ขณะที่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันได้รับความเสียหาย

เพราะมีคนตายมาแล้วมีคนเจ็บมาเยอะนะฮะ

รถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่ออกจากทางแยก
แล้วจะตัดถนนตัดหน้ากระทันหัน
ผมพยายามเบรกแล้วครับแต่มันไม่พ้นจริง
พุ่งชนอย่างจังจนร่างกระเด็นบาดเจ็บ
คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกนี่ไม่ใช่เหตุการณ์เดียว
มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นณจุดนี้
ข่าวนี้เรียกว่าพังยับ
ให้คุณผู้ชมไปดูนี่คุณดูนะ
รถดำออกมารถขาวอุ้ย
ถลายฟาดเพลิงร้านอาหารร้านค้าตรงนี้เลย
เดาว่าอะไรรู้ไหมคุณ พอรถดำออกจากฝั่งนู้นมา รถ ขาวเนี่ยพยายามจะเบรก ค่ะ อา ๆ เมื่อ กี้
เห็นแต่ไกลพยายามจะเบรกแล้วเบรกไม่ทัน
ตูดปัดดูนะเนี่ยตูดปัด
แล้วก็มากระแทกเพลิงขายของตรงนี้
อันนี้ย้อนเหตุการณ์ไปกรกฎาคมหกหก
แล้วคุณคิดดูเพลิงขายของนี้เขาก็สร้างใหม่
ถ้าลองไปเทียบกับเหตุการณ์เมื่อกี้นะที่มอเตอร์ไซค์ชนกัน
ขายของตรงนี้เคยถูกรถกระบะชนยับ
แล้วพอเหตุการณ์ใหม่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเนี่ย

ก็เสี่ยงต่อการจะถูกพังยับเหมือนกันนะฮะ
ชาวบ้านวิงวอนให้หน่วยงานติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเถอะ
เพื่อลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียตรงนี้หน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูที่ร้อยเอ็ดกันบ้าง

รถเก๋งบอลทองมาพุ่งชนกลางลำนะฮะ
แล้วคุณคิดดูเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงนั้น

เออนะฮะแล้วคนในรถเก๋งสีบรอนทองเนี่ย
ก็บาดเจ็บนะฮะหลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีเนี่ย
วิ่งไปช่วยนะฮะเอาคนในรถเก๋ง
ออกมาเพื่อนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ

ที่ สี่แยกหลังโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นสี่แยกวัดใจ

จะเกิดขึ้นตอนเที่ยงของเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
เราก็เลยเอาคลิปจริงผ่านจอมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ